ก็กลายเป็นอดีตสามีไปแต่เขามีลูกสาวด้วยกันสี่ขวบ

วันดีคืนดีสามีมาที่บ้าน
แล้วก็มาลักพาตัวลูกสาวของเธอหายไป
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าพาไปอยู่ที่ไหน
แต่เหตุการณ์นี้มันมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ครับ
นี่ฮะนี่ครับอุ้มขึ้นไปแล้วครับเห็นไหมฮะอุ้มเด็กผู้หญิง
คนหนึ่งขึ้นรถเก๋งไปแล้วก็ขับออกจากบ้านไปนะฮะอันนี้เป็น
บ้านของนางสุพิษจันสุวรรณอายุยี่สิบแปดปีซึ่งเธออยู่กับแม่
หาดใหญ่สงขราเช้าของวันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาผู้ชาย
ในภาพเนี่ยในคลิปนี้คืออดีตสามีของเธอชื่อว่านายกมล
นะฮะขับรถพาลูกสาวอายุสี่ขวบขึ้นรถเก่งแล้วหลบหนีไป
จากบ้าน คุณสุพิษบอกว่าก็แยกทางกับอดีตสามีมาแล้วสี่ปีที่
ผ่านมาเนี่ยอดีตสามีส่งเงินมาให้สองร้อยบ้าง พันหนึ่งบ้างอันนี้
เป็นค่าเลี้ยงดูลูกนะนะฮะตกลงกันว่าถ้าลูกเนี่ยเรียนจบ
ปหกเดี๋ยวจะให้ไปอยู่กับพ่อไปเรียนที่กรุงเทพซึ่งระหว่าง
เนี้ยที่ผ่านมาเธอก็ไม่เคยปิดกันจะมาหาลูกก็มาสิจะโทร
มาก็โทรมาสิก็คุยกันเป็นประจำนะฮะแวะมาหาที่บ้านเขาก็ให้
มาแต่หลังจากเกิดเรื่องตอนนี้ไม่รู้เลยว่าอดีตสามีเอาลูก
ไปไหนเพราะโทรไปหาไม่ยอมให้คุยกับลูกคิดถึงลูกเป็นห่วง
ลูกมากเนื่องจากว่าอดีตสามีเท่าที่ทราบยังไม่ได้มีงานทำ
เป็นหลักเป็นแหล่งเธอเนี่ยเปิดใจทั้งน้ำตาแบบนี้เลยฮะ
เขาบอกน้องเขาบอกแค่ว่าสบายดี คิดถึงมากค่ะ วันนี้พยายามติดต่อพยายามอยากได้คุยน้องยังตั้งแต่
ตอนนั้น ยังไม่ได้คุยค่ะเขาบอกน้องเขาบอกแค่ว่าสบายดีแต่ยังไม่ได้คุยกับน้อง อืมอยากฝากบอกได้ถึงน้องมั้ง หรือจะฝาก
เขาเผื่อน้องได้ดูข่าว บอกฝากบอกค่ะว่ากลับมาคุย
มาเคลียร์คดีกันให้ให้ดีๆคุยดีๆกันมาตกลงอยู่ได้หมดค่ะตอนนี้แค่อยากขอเลี้ยงลูกก่อนลูกก็ยังเล็กอยู่
มากหนูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลยค่ะ
สงสารลูกไหมลูกอาจจะ ไม่ชินพื้น สงสารมาก

ก็อยากให้อดีตสามีมาเคลียร์กันเรื่องการฟ้องร้องการเลี้ยงดูต่าง
นะครับเพราะว่าอย่าเอาลูกเป็นตัวประกันเลยดีกว่า
ทีนี้ด้านยายของเด็กแล้วก็แม่ของคุณสุพิษ
ชื่อว่าคุณสุจินบอกว่าวันที่เกิดเหตุลูกเขยมา
ก็มาหาลูกตามปกติร้องไห้เลย

ลูกเขยออกอุบายให้ตัวยายเนี่ยคือคุณสุจินเนี่ยไปรีดผ้า

แล้วอุ้มลูกแล้วขับรถออกไปเลย
พอเห็นวิ่งออกไปตามพยายามจะเปิดประตูยื้อยุดฉุดกระชากัน
แต่ลูกเขยขับรถถอยหลังเธอกระเด็นล้มบาดเจ็บเลย
ไม่รู้ในภาพวงจรปิดจะเห็นจังหวะนั้นไหม

หลังจากเกิดเหตุก็ไปแจ้งความที่สภหาดใหญ่
แล้วก็อยากให้ตำรวจเรียกตัวลูกเขยมาคุยกัน

ทุกคนก็รักแหละหลานเข้าใจว่าพ่อก็รัก

ตอนนี้ตำรวจกำลังเรียกเดี๋ยวเตรียมที่จะออกหมายเรียกพ่อของเด็ก
แล้วเอาเด็กมาพูดคุยไก่เกลี่ยกันจะได้จบเรื่องลงด้วยดีนะครับ